เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนช่วงประมาณสามทุ่มนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจเข้าไปขอตรวจค้นร่างกายของผู้ชายคนหนึ่ง
เพราะว่าสงสัยว่ามียาเสพติดในครอบครองนะครับ
ปรากฏว่าผู้ชายที่ถูกตรวจนะฮะแย่งอาวุธปืนของเจ้าหน้าที่
หลังจากนั้นมีการยิงใส่กัน
ท้ายที่สุดนะฮะผู้ชายคนนี้ไปนั่งเสียชีวิตคาบันไดของบ้านชาวบ้านนะครับ
คุณผู้ชมมาดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยนะฮะ มาแล้วมาแล้ว ปืนล่วงเห็นตืดไปเลย ถ่ายรูป เห็นไหม เข้าสู่ใกล้ๆ พี่คนนี้ก็งง
นี่แหละครับหลังจากที่ผู้ชายคนนี้โดนยิง
ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีแล้วก็ทำปืนที่แย่งมาจากตำรวจร่วง
ตรงซอยที่ขี่หลบหนีแล้วเมื่อกี้เห็นเขาเดินไหมฮะจริง
จริงเขาบาดเจ็บแล้วนะบาดเจ็บมีเลือดออกแล้วนะครับ
สักพักหนึ่งเขาไปนั่งอยู่หน้าบ้านของชาวบ้าน
นั่งตรงบันไดแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มของเมื่อคืนนี้ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
นะฮะตำรวจสพสำโรงใต้นะครับรับแจ้งว่าพบชายถูกยิงเสียชีวิต
บันไดทางขึ้นห้องเช่าเลขที่เจ็ดสิบหกชุมชนร่วมใจหมู่
สี่ ซอยวัดสำโรงเหนือตำบลสำโรงกลางอำเภอพระประแดง

ก็เข้าตรวจสอบแล้วฮะพบผู้เสียชีวิตเป็นชาย
แล้วก็ลักษณะคล้ายกึ่งนั่งกึ่งนอนอิงอยู่ที่บันไดตรงนี้
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพร้อมกับอาสากู้ภัยมูลที่ร่วมกระตันยูนะครับ
ผู้ตายคือนายสาคอนสินทรัพย์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
กางเกงขายาวสีขี้ม้าเสื้อแขนยาวลายทหาร
สภาพก็พิงบันไดอยู่แล้วก็บาดแผล
ถูกยิงที่หน้าอกข้างซ้ายหนึ่งนัดนะครับ
แล้วก็มีเลือดออกเลือดท่วมเสื้อเหมือนกัน
งไปประมาณสิบเมตรพบปืนขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอก
มีกระสุนเจ็ดนัดนะฮะตกบริเวณถนนในชุมชน

งไปอีกประมาณสามสิบเมตรพบรถจักรยานยนต์สีแดงดำ
ติดแผ่นป้ายทะเบียนเป็นของผู้ต้องหา

แล้วก็มีรอยเลือดหยดเป็นทางยาวจนมาถึงบันไดตรงนี้นะฮะ
โดยเพื่อนผู้เสียชีวิตก็คือนายดิเรกวิลัยเพชร

ผู้เสียชีวิตจริงมีนิสัยนักเลงนะ

ก่อนเกิดเหตุตัวของนายดิเรก
เพื่อนผู้เสียชีวิตนั่งอยู่ที่บ้านเป็นร้านขายของชำ
และทีนี้ตัวนายสาคอนผู้เสียชีวิตได้มาถาม
ถามบอกว่าเอาต้นบอนสีไหมจะขายให้ราคาสองร้อยบาทนะครับ
แต่ทีนี้นายดีเรกซึ่งเป็นเพื่อนบอกไม่เอาไม่ซื้อ
หลังจากนั้นนะฮะก็เกิดเหตุการณ์ที่ตำรวจสองนายเนี่ย
เข้ามาขอตรวจค้นนายสาคอน
ขอตรวจค้นร่างกายนายสาคอน
ซึ่งตอนแรกนายสาคอนก็ยินยอมให้ตรวจแต่โดยดี
แต่ในขณะที่ตำรวจกำลังตรวจค้นตามกระโปรงกระเป๋า
และเป็นจังหวะที่น่าจะไปตรวจตรงจุดที่นายสาคอนซ่อนยาเสพติดเอาไว้

เพราะนายสาคอนแย่งปืนตำรวจยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
แล้วก็มีการยิงต่อสู้กับตำรวจ

ไม่รู้ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนใครเป็นคนยิงกันบ้าง
นะฮะ แล้วคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขารู้จักกับพี่ไหม สู้แบบ

ตอนนี้ยังโกนบอกเฮ้ยมึงจะไปสู้ตำรวจทำไม
จะกัดขืนเขาทำไมใช่ป่ะมันก็ขัดขืน
แล้วทำท่าล็อกกันยังไงเมื่อสองคน
แล้วก็แจ้งปืนตำรวจไปก็ยิง
นี่แหละครับนี่เขาเห็นเหตุการณ์ต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุตำรวจสายตรวจสพสำโรงใต้
พบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยเนื่องจากไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
โดยมีนายสาคอนขี่รถมาดังนั้นจึงขอตรวจค้น
แล้วก็พบยาบ้าจำนวน สิบเก้า เมตรนะครับ
ในช่วงนั้นเองนายสาคอนแย่งปืนตำรวจ

แล้วนายสาคอนก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีตามที่เห็นในคลิปนั้นนะฮะ
แล้วก็ทำปืนร่วงตามทางก่อนที่เขาจะลงจากรถ
แล้วก็เดินไปนั่งพักอยู่บริเวณบันไดหน้าห้องเช่าแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีชาวบ้านมาพบนะครับรีบโทรแจ้งตำรวจ
ตอนนั้นชาวบ้านบอกว่านายสาคอนยังหายใจรวยรินอยู่
แต่เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงนายสาคอนนั้นเสียชีวิตแล้วนะครับ
ตรวจสอบประวัติของนายสาคอนผู้เสียชีวิตเบื้องต้นก็พบว่า
เคยต้องโทษคดีรักทรัพย์
โดยมีชาวบ้านแถวนี้แจ้งว่าผู้เสียชีวิตไม่สูงสิงกับใคร
และเคยพยายามเผาบ้านตัวเองมาแล้วด้วย
ขณะนี้ผู้การจังหวัดสมุทรสาครตั้งกรรมการในการสอบสวนข้อเท็จจริงด้วยนะ
จะเร่งสอบปากคำพยานรอผลชนะสูตรจากแพทย์อย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานก็รวบรวมพยานหลักฐาน

แล้วก็เก็บดีเอนเอคราบเขม่าวดินปืนของตำรวจสายตรวจทั้งสองนายด้วย
ก็คือสิบตำรวจเอกธีรวัตรเศษแสนวง
พบหมู่ป้องกันปรับปรามสพสำโรงใต้
แล้วก็สิบตำรวจตรีอำนาจสมศรีพบหมู่ป้องกันปรับปรามสพสำโรงใต้
เพราะว่าจะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายจริง
มันเป็นเหตุที่มีการยิงต่อสู้กัน
และท้ายที่สุดนะฮะผู้ก่อเหตุเสียชีวิตนะครับ
ทีนี้ครับมันมีเรื่องสุดเฮียนมาเรื่องหนึ่งคุณ
โน้ตบุ๊กของพนักงานสอบสวนมันใช้งานไม่ได้
ระหว่างที่ให้กู้ภัยนำศพของนายสาคอน

ซึ่งจะต้องทำเอกสารใบส่งศพ

ทางตำรวจบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ใช้งานได้ตามปกติ
แล้วก็เครื่องที่เอามาใช้เนี่ยโน้ตบุ๊กอันใหม่เนี่ย

ทำให้ตำรวจกู้ภัยก็แปลกใจมากมันเกิดอะไรขึ้น
สุดท้ายต้องทำหนังสือส่งศพแบบเขียนด้วยปากกาไง
เขียนลงกระดาษนะฮะ เออแต่ทีนี้ยังไม่รู้สาเหตุเพราะอะไรนะฮะ

แต่พอเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยู
ได้ใบส่งศพที่เป็นแบบเขียนมือไปแล้ว
ขับรถออกไปจากสภ.สำโรงใต้
ปรากฏว่าโน้ตบุ๊กกลับมาใช้งานได้ตามปกติ

ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้

สำหรับเหตุการณ์ก็คือเรื่องของเป็นการวิสามันฆาตกรรมหรือไม่
เป็นการแย่งปืนหรือว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะยิง
ผู้ต้องหานั้นเสียชีวิตหรือเปล่านะฮะ